ยังอยู่ที่เรื่องของความเชื่อที่เกี่ยวกับผี
ไปที่อุทัยธานีค่ะเขาบอกว่ามีคนถ่ายภาพติดวิญญาณติดยังไง

แต่เห็นไหมคะเงาดำอยู่บนเมน
อันนี้ก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างชัดเกิน
น้องเขาก็กลัวนะคะเขาถ่ายภาพติดวิญญาณเขาว่าอย่างนั้นนะ
เอาคนที่อยู่ในภาพที่ทำกิจกรรมที่ใส่เสื้อฟ้าเนี่ยนะคะ
ดิฉันไม่ทราบชื่อของคนที่อยู่ในวงกลมนะคะ
ดิฉันทราบชื่อคนที่อยู่ในเสื้อสีฟ้าเนี่ย
ชื่อคุณพานุกรบัวจันทร์ผมก็นึกว่าคุณรู้ดิ

ไม่รู้ค่ะเอาน้องเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคอุทัยธานีค่ะ
ส่วนคนที่ถ่ายภาพเป็นน้องชายน้องชายชื่อนายวรทัศน์ดีเทียนนะคะ
น้องพานุกรบอกว่าที่มาของภาพ
อาจารย์สั่งให้ไปบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะคะ
ที่สำนักสงฆ์ป่าคาตำบลโคกควายอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
โอ้ยยิ่งซูมใกล้ยิ่งเห็นชัดอะ

เอ้าคุณพานุกรบอกว่าสิบตุลาคม
ตนได้ไปทำความสะอาดรอบเมนเผาศพของสำนักสงฆ์
น้องชายไปด้วยไปเป็นเพื่อน

หลังทำกิจกรรมเสร็จปุ๊บกลับบ้านค่ะ

เพราะการทำกิจกรรมเด็กสมัยนี้ต้องส่งรูปให้คุณครู

เลือกรูปเลือกไปเลือกมา

อะไรเนี่ย

ตกใจค่ะส่งให้ญาติญาติดู

ส่งไปให้แม่ดูอีกผ่านทางไลน์

ไม่ลงความคิดเห็นแต่ไปตักบาททำบุญหน่อยไหมล่ะลูก

พอเช้าปุ๊บด่วนตามแม่บอกเลยค่ะ
ตัวเองกับน้องชายรีบไปทำบุญเลย

แม่ก็บอกว่าให้ทำบุญส่งกุศลให้เขา
แล้วก็เช้ามาผมก็ทำบุญกับน้องชายผม

ครับเขาบอกว่าอย่าไปกลัวเขา

ถ้าเขามาอย่างนี้เขาบอกแม่ผมบอกเขามาดีครับ
แต่ผมก็มาดีไงผมก็กลัวครับ
อันนี้ไงคุณแม่บอกว่าไม่ว่าเขาจะเป็นอะไร

เชื่อฟังคุณแม่มากได้ไปทำบุญนะคะ
เอาทีนี้เหตุการณ์นี้เกิดที่สำนักสงฆ์ป่าคา

ไปถามพระที่อยู่ในนั้นนะคะ
พระรูปนี้ชื่อว่าพระสุรัตน์อนามโยค่ะ
บอกว่าเมนนี้สร้างมาเจ็ดปีแล้ว

เพราะว่าไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่นะคะ
ทุกครั้งจะเป็นหน้าที่สับปะเหลอเองหลวงพ่อบอกนะคะ
ส่วนที่นักศึกษาถ่ายภาพติดวิญญาณ
มองไม่ชัดอัตมามองไม่ชัด

แต่ตั้งแต่อยู่วัดมาไม่เคยเจอคนละมุมเลยก็ได้
เหตุการณ์ผีผีสางอะไรทั้งนั้น

แล้วแต่การตีความของแต่ละคนนะโยมนะ

แต่ผมนะอยากรู้ต้นเรื่องตอนแรก

แล้วอาจารย์แบบว่า ลูกศิษย์ไปทำดีโอเค

นักเรียนส่งอะไรมาให้อาจารย์

เอาเอาก็ว่ากันไปนะเรื่องของความเชื่อนะ